คุณผู้ชมครับวันพรุ่งนี้จะมีงานมหากรรมการเงินครั้งที่
แต่ว่าช่วงนี้หลายคนมีการเลือกจะถอนเงินจากบัญชีเงินฝากของตัวเอง
เพราะดอกเบี้ยต่ำไปลงทุนในกองทุนพันธบัตร
หรือว่าการลงทุนรูปแบบอื่นที่ให้ผลตอบแทนมากกว่า
มาดูกันว่าวันพรุ่งนี้งานจะเกิดขึ้นมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง

วันพรุ่งนี้งานจะเกิดขึ้นแล้ว
อยากจะถามว่ามีกองทุนอะไรน่าสนใจบ้างครับคุณสินทนันครับ
จริงๆเนี่ยกองทุนมีการลงทุนหลายประเภทนะครับ อยากให้นักลงทุนเนี่ยมาลองเดินดูนะครับครับ
กองทุนเปิดอีกมากมายนะครับ และล่าสุดที่จะเปิดตัวในงานนี้ด้วยนะครับ
เอาทุกนอกจากกองทุนที่จะเปิดตัวแล้วเนี่ยผลตอบแทนอื่นๆนอกเหนือจากกองทุน
พอจะแนะนำคุณผู้ชมได้ไหมครับว่าเราจะต้องไปลงทุนอะไรดีโดยเฉพาะของหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยครับ นะครับ
จริงๆการลงทุนเนี่ยในกองทุนนะครับข้อดีของอย่างหนึ่งก็คือ
สามารถใช้เงินน้อยๆเนี่ยแต่แต่กระจายความเสี่ยงได้ค่อนข้างเยอะนะครับ
ซึ่งการลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่ในกองทุนเนี่ยผมแนะนำว่าควรเป็นการลงทุนระยะยาวนะครับ
ปีขึ้นไปนะครับจริงๆในผลผลตอบแทนของกองทุนบัวหลวงเนี่ย
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ช่วง ห้า ปีเนี่ยผมว่าผลตอบแทนเนี่ยชนะตลาดค่อนข้างเยอะนะครับ และหลักการของกองทุนเนี่ยเมื่อได้เงินปันผลมาเขาจะเอามาลงทุนต่อ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่นักลงทุนเนี่ยเอาเงินมาไว้ในกองทุนเนี่ย performance จะเริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ อืม
เห็นผลประมาณ ห้า ปีขึ้นไปนะครับ ครับครับสมมุติวันพรุ่งนี้ตัวผมเองเริ่มสนใจจะลงทุน
ถ้าเกิดว่าเข้าไปแล้วจะมีสิทธิพิเศษสิทธิประโยชน์เพิ่มเติม
ถ้าเกิดว่าไปเปิดพอร์ตไปเปิดลงทุนกับบัวหลวง
แล้วพรุ่งนี้มีอะไรพิเศษนอกเหนือจากงานนี้บ้างไหมฮะ
นะครับจริงๆถ้าไปเปิดบัญชีในงานนะครับ
อันดับแรกเลยผมแนะนำให้ทุกท่านเปิดบัญชีก่อน
เพราะอย่างแรกเปิดบัญชีปุ๊บคุณจะได้รับข้อมูลข่าวสารทางด้านการลงทุนค่อนข้างเยอะจากหลักทรัพย์บัวหลวง

เราจะได้คู่มือในการลงทุนไปด้วยนะครับ

ต่อที่สองเนี่ยถ้าเปิดบัญชีแล้วมีการโอนเงินเข้ามานะครับ

ก็สามารถ รับได้ที่งานได้เลยนะครับ
แล้วก็ สุดท้ายนะครับ
สิ่งหนึ่งที่หลักทรัพย์บัวหลวงค่อนข้างเน้นย้ำให้กับนักลงทุนมากๆ
ก็คือการให้ความรู้กับนักลงทุนนะครับ

เอาความรู้นะครับไปให้กับนักลงทุนในงานเลยนะครับผม อ๋

แง้มได้ไหมครับว่าเราจะรวยอย่างไรโดยที่ ลงทุนอย่างนี้ฮะ นะครับ

ซื้อลงทุนในหุ้นเองก็ได้นะครับ
ในกองทุนเราก็จะอยากให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามาเรียนรู้ว่า
กองทุนที่คุณควรจะลงทุนเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ
แม้กระทั่งกองทุนตัวใหม่ที่เราจะเปิดตัวเนี่ย

เวลามองประเทศไทยเนี่ยเขาจะลงทุนระยะยาวกับประเทศไทยเนี่ย

ซึ่งจะอยู่ในสัมมนาในวันศุกร์นี้ด้วยนะครับ อื

เรามีกองทุนอะไรตอนนี้น่าสนใจและสิทธิพิเศษ
สิทธิประโยชน์จากการไปลงทุนกองทุนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
อย่างน้อยนักลงทุนเนี่ยจะได้ลดภาษีซึ่งยังต่ออยู่นะครับในช่วงนี้นะครับ
แล้วก็ล่าสุดที่กองทุนที่เราจัดสรรมาให้ใหม่เนี่ยเป็นกองทุนแบบต่างประเทศนะครับ
นักลงทุนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องการเลือกหุ้นในการซื้อหุ้นนะครับ
แต่กองทุนแบบนี้นี่เป็นการเลือกหุ้นแบบฝรั่งเลยคัดให้เลยเป็นมาตรฐานสากลระดับโลก
คุณแค่ลงทุนตามเขาไปนะครับ และถือระยะยาวเนี่ยผมเชื่อว่าจะสร้างผลตอบแทนที่ดีได้ในอนาคตให้กับนักลงทุนครับ ครับ
ในงานนี้ถ้าเกิดว่าแน่นอนมันจะมีทั้งมือเก่าที่ลงทุนอยู่แล้วไปหาพอร์ตเพิ่มเติมหรือว่ามือใหม่อย่างสมมติผมเองไม่เคยลงทุนไปในงานนี้ทุกคนจะได้ความรู้พร้อมๆกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าในงานเนี่ยนอกจากเรามีทั้งหมดให้แล้วสัมมนาให้แล้ว เรายังมีที่ปรึกษาการลงทุนนะครับอยู่ที่บูธของหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ สามารถทุกคนสามารถเข้าไปพูดคุยและสอบถามได้เลยว่าฉันอยากลงทุนแบบนี้อยากเริ่มต้นยังไงนะครับ เรามีทีมงานของเราอยู่ที่นั่นนะครับผม ครับครับครับ
ผลตอบแทนมันมากมันต่างกันยังไงบ้างพอจะบอกในเบื้องต้นได้ไหมครับ
อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็อาจจะสูงกว่าเงินฝากแล้ว
ถ้าคุณขยับความเสี่ยงขึ้นไปหน่อย ถ้าเกิดนักลงทุนอาจจะอายุน้อยหน่อย
ซึ่งเป็นกองทุนที่ให้ผลตอบแทนลักษณะของอ่าเป็นแบบเหมือนคล้ายๆคุณซื้อ
คุณได้ค่าเช่าเป็นเป็นปันผลมาได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ครับครับซึ่งความเสี่ยงสูงสุดก็จะเป็นกองทุนประเภทพวกหุ้นนะครับผม
จากตัวคุณสินทนันไปแล้วกูรูที่จะไปให้ความรู้กับคุณผู้ชม
กับคนที่ไปร่วมงานมีท่านอื่นที่จะไปให้ความรู้เพิ่มเติมไหมครับ
นะครับแน่นอนก็จะมีคุณภาววิทย์กลิ่นประทุมนะครับที่ปรึกษาการ ลงทุนของหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับอืม
แล้วก็มีคุณเสริมศักดิ์วงศ์สิทธิโชค ซึ่งเป็นหัวหน้าส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุน
นะครับเราสามคนเนี่ยก็เดินสายทั่วประเทศเลย แต่พิเศษเฉพาะงานนี้ที่พวกเราจะไป
ให้ความรู้กับนักลงทุนที่งานเลยนะครับ ครับ
ไปงานนี้คือได้ครบองค์ประกอบในการลงทุนในทุกรูปแบบเลยใช่ไหมครับ
จะไปได้ที่ไหนอย่างไรบูธของเรามีอะไรน่าสนใจบ้างย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ
ในบูธของเรานะครับ ถ้านักลงทุนเข้าไปนะครับ
จะได้รับที่ปรึกษาการลงทุนแนะนำให้นะครับ
ว่านักลงทุนที่อยากเริ่มต้นลงทุนเนี่ยควรจะเริ่มต้นอย่างไรนะครับ
ซึ่งถ้าเกิดคุณอยากลงทุนในกองทุนประเภทไหนก็ตาม สามารถปรึกษาได้หมดนะครับ
อยากเริ่มต้นลงทุนในกองทุนเงินเริ่มต้นเท่าไหร่นะครับ
ผลตอบแทนควรจะเป็นยังไงนะครับ ความเสี่ยงเป็นอย่างไร อันนี้สำคัญที่สุด
อยากให้นักลงทุนเข้าไปพูดคุยกับทีมงานของเราที่บูธของหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ
ครับพรุ่งนี้วันแรกเริ่มงานอย่างเป็นทางการใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมพรุ่งนี้เป็นวันแรกเลยครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณคุณสินธนันนะฮะบุญยอดนะครับ

เรื่องของการออมเรื่องของการเงินไป

แน่นอนเรื่องของการออมกับกองทุนนั้นได้ผลประโยชน์มากกว่าการออมในดอกเบี้ยเงินฝาก

แล้วก็มีกูรูมาให้ความสนใจ
ให้ความรู้เรื่องของการลงทุนเพิ่มเติมด้วยนะครับนี่